ไปดูเรื่องหัวร้อนบนถนนกันก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมสองฝ่าย
ฝ่ายหนึ่งขับเก๋งฝ่ายหนึ่งขับรถตู้ปาดกันไปปาดกันมาสุดท้าย
จอดเข้าไปในปั๊มน้ำมันจะไปเคลียร์กันแต่เรื่องมันไม่จบ
เพราะมีคนถ่ายคลิปมาว่าคนขับรถเก๋งเอาปืนลงมาใช้เป็นเครื่องทุ่นแรงด้วยนะคะ
ลักษณะคือมาขู่อะค่ะ กลายเป็นคลิปนี้ให้เราได้ดูเชิญค่ะ นะครับพกปืนนะครับ รถเก๋งแคมรี่ครับ จะยิงครับ ทะเบียนวอแหวนรอจุฬา ห้าเก้าเก้ากรุงเทพนะครับ
พกปืนนะครับ หาเรื่องนะครับพกปืนนะครับ รถเก๋งแคมรี่ครับ อ่า ขอบคุณเจ้าของคลิป ขอบคุณสำหรับเสียงของท่านนะฮะท่านเป็นนักข่าวพลเมืองที่ดีมากๆ
อธิบายละเอียดมากเลยนะคะแต่ว่าขออธิบายคลิปซ้ำอีกนิดนึงนะคะ
เผื่อใครไม่ได้โฟกัสอยู่ที่หน้าจอนะคะเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่จังหวัดชลบุรีค่ะ
มือขวาถือปืนกำลังโตเถียงกับคนขับรถตู้
ช่วยกันเข้ามาห้ามปรามชายเสื้อแดง

ก่อนที่คนขับรถตู้จะยอมเดินกลับไปที่รถ
เหตุการณ์ไม่ได้มีความรุนแรงใดเกิดขึ้น
แต่คำถามคือเอาปืนออกมาทำไม
แล้วถ้าเกิดว่ายับยั้งช่างใจไม่ได้
มันจะเกิดความเสียหายความรุนแรงขึ้นไหม

นำมาโพสต์ไว้พร้อมกับข้อความระบุว่า
ใครผิดใครถูกไม่รู้แต่มีคนถือปืนอันตรายมาก
ภายในปั๊มดังต้องขอบคุณผู้หญิงทั้งสองคน
ช่วยเจรจาไม่ให้เกิดเหตุการณ์รุนแรงมีสติมาก
เหตุการณ์เกิดญาติอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
ชี้พิกัดแบบนี้เราลงพื้นที่เลยค่ะเพื่อความกระจ่าง

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่ปั๊มน้ำมันจุดเกิดเหตุนะคะ
อยู่ริมถนนสุขประยูนอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
และมีโอกาสพูดคุยกับเด็กปั๊มน้ำมันที่เขาเห็นเหตุการณ์
บอกว่าชายสองคนนี้มาจอดรถแล้วก็ลงมามีปากเสียงกัน

เห็นชายที่ขับรถเก๋งหยิบปืนออกมา
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นปืนจริงหรือว่าปืนปลอม
ครู่หนึ่งสองฝ่ายก็แยกย้ายกันไปนะฮะ
จากนั้นทีมข่าวก็โทรศัพท์ไปหานุ่มคนที่ถ่ายคลิป
เล่าบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักประมาณบ่ายสามโมงวันจันทร์ที่ผ่านมา
เขาเข้ามาในปั๊มก็เห็นทั้งสองคนทะเลาะกันแล้วนะคะ
ฝ่ายเสื้อสีแดงก็คือคนขับรถเก่งแคมรี่เนี่ย
ชักปืนออกมาปืนเหน็บอยู่ที่เอวนะฮะ
แล้วเดินเข้าไปหาชายเสื้อสีเทาคนขับรถตู้

พอจะจับใจความได้ประมาณว่ามีเรื่องกัน
ก็คือสาเหตุมาจากปาดหน้ากันอะไรประมาณนี้นะคะ
ก็ได้ยินแค่แค่ช่วงนั้นนะครับก็ว่าปาดหน้าทำไมครับ
แล้วก็เหมือนเปิดกระจกหาเรื่องกันนะครับ อ๋อ
เปิดกระจกหาเรื่องก่อนแล้วปาดหน้าทำไมแล้วลงมา
แล้วก็ตามกันเข้ามาในปั๊ม ครับ
แล้วทางฝั่งรถตู้เนี่ยเขาว่าอะไรว่าอธิบายอะไรเปล่า?

ก็อธิบายครับเพราะว่าคนขับแคมรี่เขาเดินไปหาที่ที่รถตู้ก็ตอนตอนนั้นเขาเขาดึงปืนมาจากข้างหลังนะครับตอนที่อยู่ที่ตรงรถตู้ครับ แต่ว่าแต่ว่ายังยังไม่ดึงไม่ออกมาเพราะว่าผู้หญิงอ๋อ

ผู้หญิงสองคนก็ห้ามอย่างนี้คอยห้ามอยู่
เรามีโอกาสตรวจสอบไปที่ท้องที่ที่เกิดเหตุนะ
ก็คือโรงพักพานทองของชนบุรีนะคะบอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยยังไม่มีใครมาแจ้งความ
นะคะแต่เหตุการณ์ในคลิปมันเกิดขึ้นจริง
เรื่องของอาวุธปืนถือว่าเป็นคดีสำคัญ
ทางตำรวจเดี๋ยวจะออกหมายเรียกเจ้าของรถแคมรี่

เพื่อถามว่าเอาปืนออกมาขู่ทำไม
แล้วก็ต้องตรวจสอบว่าปืนครอบครองโดยถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่านะคะ